ติดตามข่าวสารกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเนื่องเลยนะคะ
นายกลุงตู่ตัวอยู่ไกลแต่ใจคิดถึง

คือจะจัดการเลือกตั้งต้นปีหน้า
เอาล่ะมีความคิดเห็นจากฝากฝั่งการเมืองเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

คอสชจะมีการเชิญพักการเมืองต่าง
มาพูดคุยกันที่สโมสรทบวิภาวดีรังสิต

คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสชก็ทำหนังสือเชิญตัวแทน

เข้าร่วมพบป่าหารือแล้วก็รับฟังข้อคิดเห็น
เกี่ยวกับการเตรียมการเลือกตั้งทั่วไป
ในวันจันทร์หน้าคือ ยี่สิบห้า มิถุนายน
เวลาสักประมาณบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ที่สโมสรทหารบกวิภาวดีรังสิต
โดยได้มีการทำหนังสือถึงหัวหน้าพักการเมืองทุกพัก

ทั้งพักเก่าแล้วก็พักใหม่
ซึ่งจะมีผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในฐานะรองคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
นายสุภาชัยสมเจริญประธานกรกต.
หรือว่าประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เข้าร่วมหารือในวันจันทร์ที่จะถึงด้วย
วัตถุประสงค์ก็เพื่อรับทราบความเห็น
เกี่ยวกับการเตรียมการเลือกตั้งของพักการเมือง
รวมถึงจะมีการตอบข้อสักถาม
เกี่ยวกับการดำเนินการกิจกรรมของพักการเมือง
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการภักดิ์เพื่อไทย
ยืนยันแล้วว่าพักเพื่อไทยจะไม่เข้าร่วมตามหนังสือเชิญ
เพราะเห็นว่าการจัดการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของกรกต.
ไม่ใช่หน้าที่ของคอสชแล้วก็รัฐบาล
ที่จะต้องเรียกนักการเมืองมาพูดคุยกัน
เช่นเดียวกับนายธนากรธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ก็บอกว่าสิ่งที่คอสชทำตอนนี้เนี่ย
สิ่งที่ต้องทำก็คือคืนสิทธิเสรีภาพให้กับภาคการเมือง
ไม่ใช่เรียกพักการเมืองมาคุยแบบนี้
ฟังเสียงคุณสมชายวงศสวัสดิ์กันหน่อยค่ะ
ที่ไม่ไปเพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรกต.
ท่านบอกว่าถ้ากรกตเชิญท่านจะไป
แต่รัฐบาลเชิญท่านไม่ไปเพราะว่างานนี้มันเป็นงานของกรกต.

ถึงแม้เราจะไม่ไปนะครับ
เราก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่คอสชต้องทำ
ก็คือการคืนสิทธิและเสรีภาพ
ให้กับประชาชนและพักการเมืองต่าง
ให้ทำกิจกรรมทางการเมืองได้อย่างเสรี

เรายังยืนยันสิ่งที่เราเรียกร้องมาตลอดว่า
ประชาชนทุกคนควรจะได้สิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นของตัวเอง

พรรคการเมืองควรจะได้สิทธิ์ในการทำกิจกรรมการเมือง

และเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนและภาคการเมืองพึงมี

ก็ยังแสดงความคิดเห็นเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีของเรา
ไปยืนยันกับทางนางทาเรซ่าเม

ว่าประเทศไทยจะมีการจัดการเลือกตั้งต้นปีหน้า
คุณธนทรบอกว่าไม่ว่าจะยกเลิกหรือไม่ก็ไม่กระทบกับพัก
ซึ่งยอมรับว่ามีปัจจัยเหนือการควบคุมมาเกี่ยวข้อง
ส่วนนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์แก่นำพรรครวมพลังประชาชาติไทยรปช.
ก็บอกว่ามั่นใจว่าหากมีเหตุผลที่ดีพอที่จะมาชี้แจง
ก็เชื่อว่าประชาชนจะสามารถยอมรับได้ค่ะ